เหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
มีคนไปพบศพเธอเสียชีวิตบนเตียงนอนของเธอนะคะ
ในสภาพเนี่ยเหมือนกับถูกบีบคอแล้วท่อนล่างก็เปลือยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ตำรวจสพฉลุงไปที่บ้านหลังนี้
ที่ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
มีรายงานบอกมีคนพบศพหญิงอายุ สามสิบสอง ปี
ในสภาพเปลือยท่อนล่างอยู่บนที่นอนแล้วเลือดออกปากจมูก
มีร่องรอยการถูกบีบคอเสียชีวิตค่ะ
แม่ผู้ตายบอกว่าเธอเนี่ยออกไปกรีดยาง
ตอนประมาณเที่ยงคืนก็ล็อกบ้านเอาไว้ทั้งหมด
ลูกสาวก็อยู่กับหลานอายุหกขวบนอนอยู่ในบ้านด้วยกัน
กลับมาก็สงสัยว่าทำไมวันนี้หลานไม่ไปโรงเรียน
ลูกสาวยังไม่ไปทำงานนะเพราะทุกวันจะเป็นแบบนั้น
ไปถามหลานหลานบอกว่าแม่ยังไม่ตื่นเลย

บอกขาอ่อนเลยลูกสาวเสียชีวิตไปแล้ว
ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็สงสัยอดีตคนในครอบครัวนี่แหละนะคะ
ที่มีกุญแจบ้านเพราะว่าพบร่องรอย
การใช้กุญแจไขเข้ามาทางประตูหลังบ้านค่ะ
ก้าวตัวนี่ก็มันมีน้องวิน คือ
เรื่องนี้ค่ะที่ตำบลควนโพกันก็ตกอกตกใจนะคะ
เพราะเขาอยู่กันสงบไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
อย่างเพื่อนสนิทเองก็บอกตกใจ

ยังเห็นผู้ตายไปส่งลูกที่โรงเรียนอยู่เลย

เป็นคนหน้าตาดีน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีนะคะ

แต่ว่าเป็นแม่ม่ายสามีเลิกไปตั้งแต่ตั้งคันยังไม่คลอด
และที่ผ่านมาหมู่บ้านก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
ก็ค่อนข้างจะสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
พิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้เข้าไปเก็บลายนิ้วมือ
ไล่กล้องวงจรปิดเพื่อที่จะดูทิศทางของคนร้าย
ซึ่งบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีกล้องวงจรปิดก็น่าจะมีเบาะแสอะไรบ้างนะคะ
ถ้าหากเป็น ผู้ต้องสงสัยอย่างที่ญาติคิดนะคะคดีก็ไม่น่าจะซับซ้อนนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ